จริงสสรังสิมันต้องการคำตอบ
เดี๋ยวนะคะคำถามแรกสุดคำถามใหญ่สุด
ต้องการให้ใครตอบต้องการให้ตอบคำถามว่าอะไร

คือข้อกล่าวหาที่ผมกล่าวหาท่านประวิตรเนี่ยผมจะไม่
ผมไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาว่าท่านประวิตรเนี่ยทำถูกทำถูกต้องตามระเบียบไหม
แน่นอนหลายเรื่องมันอาจจะถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายก็ได้
เหมือนกับที่ท่านวิศนุพยายามชี้แจงในหลายๆประเด็น
ผมก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้ว่ามันจะถูกต้อง
แต่ประเด็นที่ผมตั้งเป็นใหญ่ใจความตกลงในทางจริยธรรม
ซึ่งมันเป็น เนื้อหาสาระที่สำคัญต่อคนที่เป็นนักการเมือง
ต่อคนที่เป็นดำรงตำแหน่งเป็นเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย

แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น
การใช้เหตุการณ์เดียวกันที่
การใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับของรัฐ ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง
นะครับอาจจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆก็ได้ที่เกิดขึ้น
การที่ท่านนะครับไป ทำในเรื่องของ เรื่องนี้มันก็อาจจะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแต่พอเรารวมกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย ความเสียหายที่เกิด
ขึ้นต่อรัฐเนี่ย มันมีมูลค่ามากหรือเปล่า

ผมจำเป็นต้องพูดถึงท่านวีระชัยนะครับ ซึ่งเป็นรองผบตร.
ก่อนที่จะเป็นรองพบตรเนี่ย
มีการบริจาคให้กับป่ารอยต่อเนี่ยมูลค่าประมาณ ห้า ล้านบาท
หลังจากนั้นเนี่ยตัวท่านได้ขึ้นเป็นรองผบตร หลังจากตัวท่านเป็นรองผบตร.
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้การบริจาคนี้มันนับเป็นความดีความชอบ
ที่ทำให้ตัวท่านเนี่ยเป็นรองผบตรหรือไม่เนี่ย
สุดท้ายในวันที่ท่านโดนเด้งเนี่ย

คือเรียนฟังทั้งตอนที่แถลงแล้วก็มาย้อนย้อนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือมันมีแบบนี้ลองถามแย้งดูนะคะคือว่าคือ
คือสสรังสิมันพยายามจะบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยคืออาจจะถูกระเบียบราชการ อาจจะถูกกฎหมายราชกา อาจจะถูกครับ
นะคะ แต่ตอนนี้คำถามใหญ่ที่สุดอะมันใช้วิธีการมองของจริยธรรมการเมืองถูกไหม ซึ่งจริยธรรมการเมืองมัน ถูกต้องครับ ก็ คือมันก็แล้วแต่คน

คือมันเอาแบบเป็นความผิดอย่างนี้มันไม่ได้ป่ะคะ?
คือเราจะไปยื่นฟ้องศาลไหนอะ
บอกว่าพลเอกประวิทย์เอาแบบไปทำอย่างนี้ในเวลางาน
ไปในนามเอกชนส่วนตัวแต่ว่ามีหมวกรองนายกไปด้วย
คือเราจะไปฟ้องศาลไหนได้มันเป็นเรื่องจริยธรรมการเมือง
ซึ่งมีสูงมีน้อยมันแล้วแต่คนนะคะ
จริงเนี่ยในจริยธรรมการเมืองเนี่ยระยะหลังเนี่ยมันซีเรียสมากนะ
มันจริงจังมากนะมีการออก กฎหมาย
ในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยซึ่งซึ่งออกโดยศาลรัฐธรรมนูญ
จริยธรรมนี้ในหลายข้อแน่นอนครับเขียนค่อนข้างเป็นนามธรรมนะครับ
มันต้องให้องค์กรที่มีอำนาจในการวินิจฉัย

ก็อาจจะเป็นปปชนะครับอาจจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่ถึงที่สุดในการดำรงตำแหน่งเหล่านี้
มันก็จำเป็นต้องพึ่งพาจริยธรรม
เพราะถ้าเกิดว่าเราคิดแค่ว่าโอเคมันถูกต้องตามระเบียบ

แต่สุดท้ายถ้าเกิดมันนำมาซึ่งความเสียหายต่อรัฐ
มันก็หมายถึงการเสียหายต่อประชาชนด้วย
สิ่งเหล่านี้คนที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
สมควรจะถูกไว้วางใจจากสภาได้ไง
ผมจำเป็นต้องเรียนกับคุณจอมขวัญว่า ในการทำหน้าที่ของสภาเนี่ย
เราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นศาล เราไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อมาชี้ถูกชี้ผิดว่า
คนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
เพราะถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะครับร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็คือถูกต้องหมดเลยครับเพราะท่านมีองคาพยพต่างในการช่วยดูเรื่องกฎหมาย
แต่ว่าในการทำหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องมาดูด้วยว่าไอ้การที่ว่าถูกต้องตามระเบียบเนี่ย
แต่ถ้ามันสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติเนี่ยเราจะว่าอย่างไร
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วผมคิดว่าในมุมของประชาชนเนี่ย
เราในฐานะที่เป็นประชาชนเราจำเป็นต้องดูเหมือนกันว่ารัฐมนตรีเนี่ย
ที่แม้เขาจะทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันนำมามาซึ่งความเสียหายต่อประเทศชาติเนี่ย
เราก็ไม่สมควรไว้วางใจเขาแล้วเราสมควรที่จะกดดันสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
เพื่อให้ใช้อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยในการบอกว่าเราไว้ใจคนแบบนี้ไม่ได้
ซึ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือสภาจบไปแล้วนะคะเรื่องอภิปรายไม่ไว้ วางใจนะคะ ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันตั้งโจทย์ไว้นะคะว่าคือมันอาจจะแบ่งได้สองขยักใหญ่ๆ
คือขยักแรกมองได้ว่าความใกล้ชิดนี้ทำให้คนที่มาใกล้ชิดศูนย์กลางอย่างพลเอกประวิตรเนี่ยได้ประโยชน์นะคะ
แต่ทีนี้มันจบแค่นี้ไม่ได้เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่ารัฐบาลไหนก็ได้ประโยชน์กันทั้งนั้น
คนมาใกล้ชิดมันก็วาระใครวาระมันสมัยใครสมัยมันนะคะ